น้องใบตองยุคนี้ สมัยนี้เวลาเล่นไลน์เวลาจะไปไหนมาไหนคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ค่ะ ว่า

นี่ก็ส่งโลมาหน่อยเหมือนกัน
ส่งโลมาให้ช่วยหน่อย

แล้วมันไปถึงไหมส่งโลมาเนี่ย
ถึงเลยถึงตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม

เขาเห็นแล้วเห็นท่าทางไม่ดีเพราะอะไร

แม่โลมามันมาส่งสัญญาณให้ลงไปช่วยลูกมัน

เรือเพื่อให้ไปช่วยลูกมันหน่อย

เป็นเหลือเชื่อจริงคุณผู้ชมครับ
แม่มันส่งมาส่งโลมาส่งสัญญาณมา

ฟังผมพูดไปอาจจะเป็นเรื่องเวอร์

คนมาคอมเมนต์กันเยอะบอกว่าโอ้ย
เรื่องแบบนี้ข่าวแบบนี้ช่วยแชร์ออกไปเถอะนะ

โอ้โหมันพูดไม่ถูกเหมือนกันนะเห็นแล้วชื่นใจเนี่ยคุณผู้ชมคอมเมนต์ไป

ที่เขากระโดดลงไปแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าแม่โลมาบอกให้ไปช่วยลูกโลมา
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้เหลือเชื่อจริงนะ
แต่ต้องขอขอบคุณพี่ไต้กงคนนี้จริง
ที่แบบรู้จัก สังเกต มีน้ำใจอะ

แต่เขาทำงานอยู่ตรงนั้นเขาก็อาจจะสังเกตเห็นความผิดปกติได้แหละนะคะ